ยิ่งจากคนที่ฉลาดมีความรู้ความสามารถ

ได้ข่าวว่าลูกสาวกำนันนะแสบใช่ย่อยนี่

เขาก็พูดต่อๆกันมา

ไม่ต้องเอาเผือกให้แม่สุรีเข้าไป

มึงค่ำแล้วขอให้แดดผ่าหัวตายระหว่างทางไปเลย เฮ้ย โอ้

เฮ้ย โอ๊ย
โอ้

เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่เอาแล้วเว้ย

ลูกปอยกลัวไม่มีงาน

นี่กะรับจ็อบเป็นชาวสวนหรือไงเนี่ย

ก็สมัครงานไปหลาย ๆ ที่แต่ยังไม่ได้เลยครับ

เฮ้ย ทำไมเป็นสภาพเนี้ยพี่ปอย
หรือว่านอนไม่หลับเพราะคิดถึงต้อมทั้งคืน
จ๋า เอ้าเงียบไม่ตอบด้วยสงสัยจะจริงเว้ย

ไอ้ป้อม

ฉันเรียกแกมาวันนี้เพราะอยากให้ช่วยทำให้หายเครียด

น่าจะทำให้พี่ปอยเครียดเพิ่มนะ

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ

ของคลายเครียดมาแล้วล่ะปอย

แล้วมันจะเอาขอนไม้มาขวางทางถนนทำไมวะ

เฮ้ย
ไอ้ต้อม แกไม่ได้ปล่อยลมยางเหรอ?

เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย นี่ ไอ้ต้อมแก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

ความคอหักตายอะ แกติดคุกเลยนะเว้ย
นี่อย่าบอกนะว่าปอยเป็นห่วงต้อมอะ
ปอยกลัวตอมจะเข้าคุกเหรอเป็นห่วงกันขนาดนี้
ต้องถูกใจสิ่งนี้
หยุดมโนเนอะ ถ้าแกติดคุกอะ

อยู่ในที่เกิดเหตุด้วยกันแบบนั้นอะคงรอดมั้ง

นี่แสดงว่าพี่ปอยจะเลิกแกล้งให้หัวหน้าดอนเราแล้วใช่ปะ

พูดแบบนี้ แสดงว่าเลิกใช่ไหมจ๊ะ

เออ
ไม่เลิก
งเห็ดรวมใส่น้ำยานางหอมกลิ่นปลาร้าจ้ะ
ลูกปอย พริกไม่เยอะไปใช่ไหมลูก
หนูใส่ลูกโดดให้สีสันมันดูน่ากินเฉยๆจ้ะ

อืม
ฉุกเฉิน

ผมกลัวว่าของคุณจะเลอะครับ ผมก็เลย
คุณมาบังไว้อย่างนั้นน่ะ จะเอาอะไรอีก คุณฟอยนั่งรถไปกับผมนะครับ เดี๋ยวผมไปส่ง

ไม่ต้องมายิ้ม ฉันไม่ได้ยกโทษให้นายหรอกนะ
ฉันแค่กลัวส่งของไม่ทัน ไม่ชอบอะไรจะได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้น ไม่ชอบอย่างฉันจะได้อย่างฉัน อย่างฉันอย่างฉัน จะเอาอย่างนี้ จะเอาอย่างนั้น ดูแล้วคงไม่รอด
ทำไมฉันถึงแกล้งนายไม่สำเร็จสักที
คอยดูเถอะ ฉันจะต้องเอาคืนนายให้ได้สักรอบ เฮ้ย เฮ้ย
การใส่ถุงมือทำปุ๋ยนะครับเราควรจะใส่ให้กระชับครับ
เพื่อไม่ให้เชื้อโรคและขี้เนี่ยเข้าไปในมือของเรานะครับ
การใส่ขี้เข้าไปในมือของเรานะครับ